คุณผู้ชมครับค่ำคืนนี้ไปเริ่มติดตามเรื่องของอุบัติเหตุเกิดขึ้นที่พัทธลุงนะครับ
ชายวัยหกสิบสี่ปีซึ่งทำงานเป็นคนรับจ้าง
เอารถไถนั้นไปปรับที่นาให้กับชาวบ้านในหมู่บ้านครับ
ระหว่างการทำงานอยู่นั้นจู่เกิดวูบเป็นลมลงมาจากรถไถ
ระหว่างรถนั้นกำลังวิ่งอยู่ครับถูกล้อของรถถ่ายทับจนเสียชีวิต
ติดตามพร้อมกับเหตุการณ์อื่นครับ
ตำรวจสพควนขนุนเข้าตรวจสอบเหตุคนถูก

ที่เกิดเหตุพบศพนายสถิตขาวนุ้ยอายุ หกสิบสี่ ปี
นอนเสียชีวิตสภาพศพมีบาดแผลถูกรถไถทับ
ที่ศีรษะและร่างกายเป็นแผลชะกัน

พบรถไถนาของผู้ตายจอดอยู่
นายโยหนูก้านอายุหกสิบสองปีชาวบ้านท่าตีนเล่าว่า
ก่อนเกิดเหตุนายสถิตรับจ้างขับรถไถปรับที่นาให้กับเพื่อนบ้าน
แต่ขณะขับรถไถข้ามคันนาคาดว่ามีอาการวูบหลับ
ตกลงมาจากรถแล้วถูกทับเสียชีวิต
แต่เครื่องยนต์รถไถยังติดอยู่ทำให้รถวิ่งออกไปอีก สามสิบ เมตร
เจ้าหน้าที่ส่งศพชนะสูตรก่อนจะให้ญาตินำไปบำเพ็ญกุศลทางศาสนา
ที่จังหวัดพิศนุโลกเกิดอุบัติเหตุรถกระบะเสียหลักหลุดโค้ง
ชนราวกั้นถนนแล้วชนกับเสาไฟฟ้าบนเขานครชุม
ในพื้นที่หมู่สามตะบนนครชุมอำเภอนครไทย
ทำให้รถกระบะพลิกคว่ำหงายท้องล้อชี้ฟ้า
โดยมีเสาไฟฟ้าที่ถูกชนจนหักโค้นทับอยู่
ภายในรถพบนายอนุเทพเอี่ยมภูลอายุ สี่สิบห้า ปี
เสียชีวิตอยู่ที่นั่งคนขับกู้ภัยใช้อุปกรณ์ตัดทางนำตัวออกมาด้านนอก
ก่อนเกิดเหตุผู้ตายเพิ่งขับรถกลับจากไปซื้อมะขามเปียก
คาดว่าพอมาถึงจุดเกิดเหตุรถเสียหลักหลุดโค้ง
ชนเสาไฟฟ้าทำให้คนขับเสียชีวิตคาที่
ที่จังหวัดสมุทรปราการเกิดอุบัติเหตุรถบรรทุกทราย
ระบบไฮดรอลิกชำรุดยกกระบะดำขึ้นไปติดกับคานสะพานทางด่วน
ถนนบางนาตราดช่วงหลักกิโลเมตรที่ สิบห้า
ตะบนบางฉลงอำเภอบางพลีซึ่งมีความสูงจากพื้นประมาณห้าเมตร
อุบัติเหตุที่เกิดขึ้นทำให้ทรายที่บรรทุกมาเกลื่อนถนนระยะทางยาวกว่า สองร้อย เมตร
เจ้าหน้าที่ใช้เวลานานกว่า สาม ชั่วโมง จึงสามารถเก็บกวาดทรายออกจากผิวจราจรได้ทั้งหมด
และใช้รถยกขนาดใหญ่ยกกระบะของรถบรรทุกออกจากคานได้สำเร็จ
กล้องวงจรปิดบันทึกวินาทีรถจักรยานยนต์ฝ่าไฟแดง
และมีรถจักรยานยนต์อีกคันตัดหน้าทำให้เสียหลักล้มกลางสี่แยก
คนขับขี่และคนซ้อนทั้งสามคนได้รับบาดเจ็บก่อนที่ผู้ใช้รถใช้ถนนจะเข้ามาช่วยเหลือ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นกลางสี่แยกกองช่างตำบลในเมืองอำเภอเมืองชัยภูมิ
ผู้บาดเจ็บทั้งสามคนเป็นเด็กชายและเด็กหญิงอายุสิบสามปี

จากการสอบปากคำคนขับขี่รถจักรยานยนต์คู่กรณีทราบว่า
ก่อนเกิดเหตุจอดติดไฟแดงตรงแยกดังกล่าว
พอได้รับสัญญาณไฟเขียวจึงเร่งเครื่องออกไป

แต่จู่ผู้บาดเจ็บทั้งสามคน
ก็ขี่ฝ่าไฟแดงสวนมาด้วยความเร็ว
ก่อนจะเสียหลักล้มได้รับบาดเจ็บ

ทำให้คนขับขี่และรถกระเด็นไปคนละทิศละทาง
รถกระบะหมุนคว้างหันกลับไปทิศทางเดิม
ก่อนที่พลเมืองดีจะรีบวิ่งออกมาช่วยเหลือ
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นคืนวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์ที่ผ่านมา

ในพื้นที่หมู่สิบตะบนเวียงอำเภอเทิงจังหวัดเชียงราย

อุบัติเหตุที่เกิดขึ้นทำให้นายทัศนายอินตนาอายุ ยี่สิบหก ปี
คนขับขี่รถจักรยานยนต์ได้ระบาดเจ็บเพียงเล็กน้อยเท่านั้น

เข้ามอบตัวกับตำรวจสพเทิง
เจ้าหน้าที่จึงนำตัวไปดำเนินคดีตามกฎหมาย